ใครเห็นหรือว่าใครได้อ่านก็จะน้ำตาคลอนะคะ
ได้โพสต์ว่าแฟนเนี่ยไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมัน

มีเงินจำนวนนึงเราเลยเก็บไว้ให้ซึ่งเยอะอยู่หลักหมื่นค่ะ
เขาก็ไปบอกเด็กปั๊มถ้ามีคนมาติดต่อของหายให้โทรมาที่เบอร์เราเลย
แล้วพี่เขาก็ติดต่อมาแล้วก็ถามจำนวนเงินถามกระเป๋า
ถามทุกอย่างที่เป็นหลักฐานเขาก็บอกเราถูกหมดเลย
ก็เลยมอบเงินคืนให้ตอนที่ไปรับเนี่ย
พี่เขาน่าสงสารมากเขาดีใจจนเขาร้องไห้
เขาบอกว่าทำงานกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ย
ลูกเขาให้กระเป๋าใบนี้มาเพื่อให้มาใส่เงินที่ได้ทำงาน
เนี่ยโถนะ เอาครับ

กระเป๋าที่ลูกสาวให้ผมมา
เขาบอกว่าผมเอาไว้เก็บตังค์นะ
เป็นไรเล่นดีไม่เป็นไรเก็บได้ดีแล้ว ครับ เพราะแล้ว
รั้งแรก

ห้องน้ำไม่มีไอ้นี่อยู่แล้วอะ

ยิ่งประทับใจมากเพราะบอกลูกเขาเนี่ยเป็นคนให้กระเป๋านี้

เด็กให้เป็นกระเป๋าโดเรมอนอะโถ
ผู้ที่เก็บทั้งคุณน้องแล้วก็แฟนของคุณน้องที่
แล้วก็แบบทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าของเนี่ยได้คืน
ก็คือไปฝากบอกไว้ที่ปั๊มนะ
คงตามหานะแล้วก็ไม่รู้ตัวเองไปตรงไหนบ้างนะต้องมาที่นี่แหละคงตามไป
ก็คงหล่นในห้องน้ำ แล้วก็เหมือนสมมุติถ้าเกิดเราเราเป็นคนเจอ
อย่างเงี้ยแล้วก็อุ๊ย คนนี้ใช้โดเรมอนเหรอไม่ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขามีบัตรอะไรอยู่ในนั้นด้วยพอถามแล้วใช่หมดแล้วก็บอกลักษณะ
กระเป๋าอะไรถูกหมดเลยโดยที่เขายังไม่เห็นกระเป๋าไง
เขาก็เลยบอกว่าอะคนนี้ใช่แล้วหลักฐานก็พอค่ะ โอ้ย ดีใจ ด้วยอะ โดเรมอนสบายใจ